มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
ว่านี่คือสุดยอดเมียปีอภิชาติเมีย
เมียครับตามหาเมียน้อยให้กับคุณสา
คือตอนนี้นะคะก็คือเปิดรับสมัครเมียค่ะเมียน้อย
เมียน้อยให้สามีนะคะ มีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ
รับสามคนค่ะ แต่ว่าต้องทำงานช่วยกันนะคะ ดิฉันมีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ มี

ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะที่ต้องมาเล่าด้วยเนี่ย
ในรอบสัปดาห์เขาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
คนเข้าไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะมาก
เจ็ดแปดเก้า หรือคุณณัฐพัฒน์ทีมาชำนาญเจ้าของคลิปนั่นแหละ
ทำไมยังไงถึงประกาศหาเมียน้อยให้สามีแล้วคะ
อย่างนี้คุณชิสาลองเอาไปใช้เป็นไอเดียดูนะ
ลองฟัง เอาไหนเล่ามา
ตัวคุณนัทพัฒน์มาเนี่ยเธอบอกว่า
ตัวเธอเองเป็นโรคซึมเศร้าไม่สามารถดูแลคุณสามีได้
เหรอคะ แล้วคุณสามีของเธอก็รักเธอมาก
บอกว่าความรักของคุณสามี มันเอ่อล้น

ยังไงล่ะ ก็เลยอยากจะหาคนมาช่วยแบ่งปัน
อ๋อเหรอคะ ในคลิปที่เราดูที่เราฟัง
ผมพอจับใจความที่ว่าเขาจะหาภรรยาน้อย

ขอสามคนเลยค่ะมาช่วยกันทำมาหากินแล้วมีเงินเดือนให้ด้วย
งั้นมาดูหน่อยไหมว่าสามคนที่เขาต้องการเนี่ยเป็นยังไง
คุณสมบัติคือต้องจบการศึกษาระดับมหกถึงปริญญาตรีเนี่ย
ต้องจบมามีการศึกษาจะได้ทำมาหากินกันได้

อ่าแล้วพอมาอยู่เนี่ยไม่ใช่กินกินนอนค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินพร้อมทั้งได้รับเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แล้วยังโฆษณาถึงสามีด้วยสามียังเป็นคนหล่อเหลาเอาการนะ
เป็นเจ้าของธุรกิจรถเคนแห่งหนึ่งในอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรประการ
ไม่ธรรมดานี่คุณสามี เห็นไหมอุ้ยสร้อยสร้อยเส้นโตเลยเนี่ยเป็นอาเซียเลยเนี่ยครับ นี่

ไปดูหน่อยเห็นบอกว่าล่าสุด

ภรรยาคนที่สอง
นี่เธอบอกคนนี้นี่แหละถูกใจชื่อคุณมุก อายุสามสิบสามคุณภาพ
ไม่ใช่สิคุณสมบัติ
คุณภาพอะไรคุณดูตรงไหนคุณภาพ

โทษผมพูดผิด
คุณเหมือนแบบไปซื้อของแล้วก็เอาวัดด้วย
อันนี้คุณภาพดีกว่าอันนี้อย่างนี้เลย
สมบัติเรียบพร้อมตามที่คุณเมียหลวงต้องการ

ก็แบบว่าจริงเขาไม่อยากหรอกนะแต่เรื่องของเรื่องเขาก็ตามใจเมีย คือไม่อยากปฏิ
เสธทำให้เมียเสียน้ำใจ จริงไม่อยากจะมีหรอกเมียนงเมียน้อย
ตามใจเมียก็แล้วแต่ละกัน
ดูเป็นคนดีขึ้นทันทีเลยคุณชนะ
จริงนะเป็นถามผมผมไม่เอา

คนเดียวก็จะอยู่กันด้วยกันกับเราก็คนเดียวเลย
ฉันจะรอดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และ
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ